เรื่องของสถานการณ์การเมืองในบ้านเราตอนนี้มีการชุมนุมโดยกลุ่มนิสิตนักศึกษาอยู่บ่อยครั้งนะคะ
ทางเครือข่ายนักวิชาการก็เลยสนับสนุนให้มหาวิทยาลัย มีการเปิดพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วก็แสวงหาคำตอบร่วมกันอย่างสันติค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีวันนี้ขอร้องทุกฝ่ายให้ก้าวข้ามความขัดแย้ง จับมือกันแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องของปากท้องให้ประชาชนสามารถพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการร่วมกันถ่ายภาพบริเวณด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ
จังหวะที่นายกรัฐมนตรีเดินเข้ามาในจุดที่เตรียมพร้อมให้คณะรัฐมนตรีถ่ายภาพ
ก็มีการพูดคุยหยอกล้อกับพลเอกประวิตรด้วยนะคะ บอกว่าวันนี้ใส่แหวนอะไรมา
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็ยกมือขึ้นแล้วก้มดูแหวนของตัวเองก่อนจะยิ้มอย่างอารมณ์ดี
ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะนายกรัฐมนตรีก็แถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะ
เรียกร้องให้ทุกกลุ่มทุกช่วงอายุจับมือกันก้าวข้ามความขัดแย้งและความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน
เพื่อมุ่งไปสู่จุดเดียวกันก่อนก็คือความอยู่รอดปากท้องของประชาชนทั้งประเทศ
ซึ่งขณะนี้ทั่วโลกยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เลวร้ายมากจนถึงมากที่สุด
ฟังเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยค่ะ
อนาคตเป็นของคนรุ่นใหม่และอนาคตก็อยู่ในมือของคนรุ่นใหม่
ให้คนรุ่นใหม่แสดงออกมาให้ทุกคนเห็นว่าเขามีพลังที่เดินหน้าประเทศไปในเส้นทางที่จะร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนทุกฝ่าย
ก้าวข้ามความคิดเห็นความขัดแย้งความแตกต่างกันบ้าง
เพื่อช่วยแก้ปัญหาปากท้องในปัจจุบันและก้าวไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น
ทางด้านของสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีข้อสรุปออกมาสี่ข้อนะคะ
หลังจากรับฟังรายงานของคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์รังสิตเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
คือยืนยันในจุดยืนของการเป็นสถาบันการศึกษาที่สนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ยอมรับในสิทธิเสรีภาพการแสดงออกของนักศึกษาภายใต้ขอบเขต
คณะผู้บริหารขอรับไปสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่างรอบด้าน
เพื่อชี้แจงให้สังคมได้รับทราบ
และสุดท้ายคือมหาวิทยาลัยจะพยายามป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงในมหาวิทยาลัย
เพราะเชื่อมั่นในการหารือกันแบบสันติวิธีค่ะ
ส่วนทางด้านเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม คน
ได้ร่วมกันลงชื่อสนับสนุนเพื่อให้เปิดพื้นที่มหาวิทยาลัย

โดยเห็นว่าในช่วงเวลาที่สังคมไทยมีความขัดแย้ง
ทางความคิดความเชื่อและอุดมการเช่นนี้
ไม่มีสถานที่ใดที่เหมาะสมไปกับไปกว่ามหาวิทยาลัย
สำหรับการจะให้สมาชิกในสังคมได้ตั้งคำถาม
และได้แสวงหาคำตอบร่วมกันอย่างสันติค่ะ
ล่าสุดนะคะ มีรายงานเรื่องของนายพริชชิวรักษ์
หรือว่าเพนกวินแก่นำสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย
และในนามกลุ่มเยาวชนปลดแอกโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า
โดนแจ้งความที่จังหวัดเลยว่าทำผิดในข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้กำกับการสอนอนางเลิ้งได้ออกมาเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
พร้อมพวกรวม ห้า คน จากกรณีไปชุมนุมที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบก
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ความผิดฐานฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน
แต่เจ้าตัวขอเลื่อนโดยบอกว่าอ้างว่าติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่นะคะ